คราวนี้ของจริงแล้วที่ฉะเชิงเซานะคะนั่งรถบัสรับส่งนักเรียนอยู่ดีดี
กระจกแตกดังเพล้งเศษกระจกบาดชึบ คนที่นั่งอยู่รถคือบาดเจ็บเลย
แล้วเขาไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วยพอไปไล่ดูภาพนั่นแหละค่ะ
โอ้โหเป็นเด็กช่างขี่มอเตอร์ไซค์คือตีประกบมากับรถบัสรับส่งนักเรียนเลย
แล้วก็คว่างปลาสิ่งของทะเลาะกันทั้งจากคนที่นั่งอยู่ในรถ
แล้วก็คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ประกบด้วยและคลิปเนี่ยมันบอกภาพชัดเจนเลยค่ะ

รับส่งนักเรียนคันนี้นี่แทบจะเรียกว่าเป็นรถบัสสยองขวัญก็ว่าได้
กรี๊ดไม่หยุดเลยจริงเพราะว่าข้าวของก้อนหงก้อนหินอะไรเนี่ย
เครื่องปลาใส่กันทั้งจากกลุ่มคนบนรถและกลุ่มคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ประกบรถเนี่ยเห็นไหมคะ
แล้วกระจกแตกจะได้ยินเสียงจังหวะหนึ่งที่เขากรี๊ดแล้วบอกเฮ้ยโดนน้องโดนน้องเนี่ย
คือมีน้องคนนึงที่เขาไม่ได้รู้อีโน่อีเหน่อะไรด้วยโดนลูกหลงคือไอ้ก้อนหินกระทบกระจกจนแตก
พวกกลุ่มที่ทะเลาะกันเนี่ยรู้เรื่องบ้างไหม
เราไปคุยกับคุณบุญส่งนะคุณบุญส่งเขาบอกเลยว่าโอ้โหนี่มันสุดยอดมากเลย
ลองดูจากคลิปเนี่ยเขาบอกเท่าที่เห็นเนี่ยนะเด็กวัยรุ่นเนี่ยแต่งชุดคล้ายเด็กเทคโน
ชื่อดังในจังหวัดฉะเชิงเศร้าขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ประกบรถเข้ามาเนี่ย
กำลังจะกลับบ้านกันอยู่แล้วคว่างปลาสิ่งของกันไปมาจนกระทั่งมีเด็กโดนลูกหลง
ถนนเส้นนี้คือสายสามศูนย์สี่ช่วงวัดอ่าวช้างไล่ที่ฉะเชิงเศร้า
คุณบุญส่งบอกว่าผมก็ขับออกมาจากตัวเมืองแปดริ้วอยู่ดีสักพักนึงเสียงมอเตอร์ไซค์ลั่นมาก่อนเลยนะ
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เนี่ยขี่มาประกบแล้วก็คว่างวัตถุคล้ายระเบิดเขาว่าแบบนี้ค่ะ
มาโดนตัวรถคนก็กรี๊ดกันไปรอบนึงแล้ว
บนรถก็มีเด็กช่างอีกสถาบันหนึ่งตะโกนท้าทายไง เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเนาะ อืม
ตะโกนท้าทายแจกของลับกันไปสุดท้ายแก๊งที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบกับปาก้อนอิดก้อนหินใส่รถบัสไปหมดเลย
กระจกก็โดนน้องนักเรียนได้รับบาดเจ็บ
แล้วเด็กช่างที่อยู่บนรถบัสตะโกนบอกคนขับว่าไงรู้ไหม
ลุงลุงลุงลุงอย่าจอดนะถ้าจอดเนี่ยผมโดนยำเละแน่
คนขับรถบัตรพี่บุญส่งบอกผมก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องขับต่อไปคือขับหนีแล้วแหละ
ตอนนี้ผมต้องหนีก่อนเพราะว่ามันมีชีวิตอีกหลายคนน้องเด็กนักเรียนที่ไม่รู้เรื่องเขาก็นั่งอยู่ด้วย
แล้วผมก็โทรแจ้งตำรวจไปด้วยให้มาช่วยเด็กขอได้ไหม จะตีไปตีที่อื่น
คุณช่วยดูชีวิตคนอื่นที่เขาฝากไว้บนรถคันนี้บ้างรวมถึงชีวิตของผมด้วยเนี่ย
คุณไม่ห่วงชีวิตตัวเองคุณห่วงชีวิตคนอื่นบ้างเถอะ
โดนนี่โดนอิด เด็กนักเรียนทุกคนนะครับผมขอยกมือไหว้นะอย่าหาเรื่องหาตีกันเลย
พ่อแม่หาเงินส่งให้เรียนก็เรียนไปเถอะครับลูกอย่าเป็นนักเลงเลยนะ
ถ้าลูกเป็นนักเลงก็ไปตีกันนอกรถอย่ามาตีกันบนรถ
ถ้าคนอื่นได้รับบาดเจ็บถ้าเป็นญาติโหติกาเนี่ย

ก็เท่าแก่นี่ก็มันก็ไม่มีใครซ่อมให้นะครับเท่าแก่ก็ต้องออกเอง
ก็รีบนำกำลังมาดูแลความปลอดภัยเลย

ให้นักเรียนขึ้นกลางทางแล้วก็ตรงไปที่ปลายทางเลย
เพราะกลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ซ้ำขึ้นอีก
ส่วนน้องในเหตุการณ์เขาบอกว่าไงรู้ไหมคะ
พี่รู้ไหมว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกอะ มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วแต่มันไม่รุนแรงเท่าครั้งนี้
ใช่ค่ะก็คือตกใจแล้วก็กลัวแล้วก็คือมีเด็กน้อยมีเด็กอะไรอย่างเงี้ยนั่งอยู่ค่ะก็คือพยายามบอกว่าให้น้องก้มให้น้องแบบหลบให้ได้มากที่สุดอะค่ะเพราะว่าก็คือมันแคบอะค่ะในรถก็คือนั่งก็เต็มแล้วแล้วก็มีเด็กยืนอยู่เยอะมากค่ะ
ตอนนี้พ่อแม่ผู้ปกครองที่เห็นคลิปนี้นี่โอ้โหอกสั่นขวัญแขวนกันไปหมดเลย
เขาบอกว่าเป็นห่วงลูกหลานมากแต่ก็ยังไงน้องก็ต้องโดยสารไปโรงเรียน
ฝากหน่วยงานฝากตำรวจฝากใครก็ได้ที่เกี่ยวข้องช่วยแก้ไขปัญหานี้ที
เขาไม่อยากให้มันต้องมีการสูญเสียเกิดขึ้น
เราก็ส่งคุณพัชรวรินนะผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่เลยไปที่บขสฉะเชิงเทราค่ะ
ซึ่งก็เป็นจุดที่รถบัสของพี่บุญส่งเนี่ยมาจอดรับนักเรียนนี่แหละ
พอไปดูบรรยากาศก็มีนักเรียนมารอรถกลับบ้านกันอยู่นะคะ
มัธยมเอยเทคนิคเทคโนอะไรก็มารอรถกัน
เราก็เลยไปคุยกับเด็กอาชีวะกลุ่มหนึ่งอะค่ะ
ที่มารอขึ้นรถกลับบ้านที่อำเภอแปลงยาว
น้องเขาก็บอกว่าจริงแล้วอะพี่เทคนิคกับเทคโนอะ
เบื่อไม้เมากันเนอะก็ทะเลาะกันเป็นประจำอยู่แล้ว
แต่พวกผมไม่เคยนะพวกผมไม่เคยแต่เท่าที่ผมเห็นคือเอาแค่มองหน้าก็คว้าขวดตีกันแล้วอะ
เหรออ่าแล้วน่าจะใช่กลุ่มเดิมที่มาเอาคืนกันไหมจากเมื่อวาน ค่ะ ไม่แน่ใจครับ ไม่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันมันมีหลายมันมีหลายสายครับ อืมอืมแล้ว

เนี่ย ก็เป็นครับแต่ว่าไม่ได้พวกผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรอยู่แล้ว
เคยเขาเคยแบบปลาปลาอะไรใส่รถเมื่อก่อนก่อนหน้าเคสเมื่อวานเคยมีไหมคะ?
ไม่มีครับไม่มีปลา อันนี้อันนี้

เมืองต้นพอไปตรวจสอบหน้าสถาบันอาชีวะนะคะ
วันนี้มีตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซามาดูแลความเรียบร้อย
ตรงจุดรอรถเมย์หน้าสถาบันด้วยนะคะ
คือมันไม่ใช่รถของเด็กอาชีวะอย่างเดียวไง

เขาก็ขึ้นรวมกันพวกนี้ก็ไม่เลือกเลย

มีเด็กช่างคนเดียวบนรถก็ไล่เลยนะฮะ